แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่เราจะมาให้คุณผู้ชมก็คือ
ความสวยงามและเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่มันสวยมากจริง
เมื่อวานนี้พี่แดนดานัยเนี่ยเขาพาไปดูปางม้าแล้วใช่ไหม
ว่าวิธีการที่เกษตรกรเขาขนพืชขนผักเนี่ยขึ้นดอยลงดอยเอามาขายเนี่ยต้องใช้ม้าใช้ล่อ
ส่วนวันนี้ค่ะดิฉันและคุณปีโป้จะพาไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
รับรองว่าสวยงามไม่แพ้กันอะสวยไหมคะคุณ
รอดูดิฉันก่อนค่อยตอบสิถามว่าดิฉันสวยไหม

นี่ที่แรกที่ดิฉันจะพาไปดูก็คือลำธารใสๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำ
เปิดให้นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำฟรี

แต่ว่า คือที่มันใสมันสวยงามแบบนี้
เพราะว่าเขาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
คือไม่ให้นำถุงพลาสติกหรือว่าอาหารเข้ามาในพื้นที่เลยนะคะ
และดิฉันมาถึงที่นี่แล้วก็จะต้องมาเล่นน้ำ
เพราะว่าในนี้เขามีโซนให้เล่นน้ำ
โซนพายเรือแบบชมธรรมชาติแบบนี้

เนี่ยคุณมันเป็นแบบป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งที่ที่เพื่อนที่ฉันจะพาไป
คุณปีโป้เขาจะพาไปถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงา
ถ้ำที่ต้องใช้เรือในการพายเข้าไป
แล้วก็นั่งแผลเข้าไปแล้วก็เดินเท้าเข้าไปอีก

เพราะว่าเข้าไปแล้วจะได้พบกับความงามตามธรรมชาติที่ซ่อนอยู่นะคะ ครับ
และคุณที่สำคัญนะคะมันสวยมาก
ได้รับการจัดอันดับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

แต่ละที่ที่พาไปตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวติดตามกันในวันอาทิตย์นี้สามสิบธันวาคมนี้
เที่ยงตรงนักผจญภัยห้ามพลาด

ครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังเจอกันเที่ยงตรงเหมือนเดิมวันอาทิตย์ ค่ะ
ส่วนปีหน้า เปลี่ยนเวลานะคะ อ่า อ่า

เปลี่ยนเวลาแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงตอนไหนที่ไหนยังไง ครับ
เดี๋ยวมาบอกกันแอบกระซิบเลยนะเนี่ยไม่บอกใครเลย

เพราะว่ารายการนี้คือรายการ โอ้โห ไทย แลนด์โอ้ โหไทยแลนด์